แล้วก็ถือว่าได้รับการตอบรับนะครับจากแฟนนักเล่นเกมกันมากมาย
มีโอกาสนะครับมีฐานแฟนขยายตัวสูงมาก
แล้วก็มีผู้ให้ความสนใจทั้งเล่นแล้วก็ชมในโทรเมนต์ต่างเป็นจำนวนมาก
แต่ว่ามันก็ตอนนี้นะครับมันมีข้อจำกัดเรื่องของมนุษยชาติ
โดยเฉพาะในเรื่องของเกมสู้รบต่างรวมทั้งคณะกรรมการโอลิมปิกเองเนี่ย
ก็ยังคงมีเส้นแบ่งแยกระหว่างการบรรจุในเชิงกีฬาหรือว่าเชิงธุรกิจ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเชิงธุรกิจเนี่ยทางโอลิมปิกก็ไม่อยากได้กีฬาลักษณะเช่นนี้
แล้วก็เชื่อว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะครับ
แต่ว่าอาจจะเป็นในฐานะกีฬาสาธิตไปก่อนครับ